สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา๓คนในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะมาเจอกับเราสามคนแบบนี้ผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ

คุณผู้ชมฮะผ่านพ้นเมื่อวานกันมาแล้วบางคนก็รู้สึกดี
แต่ส่วนใหญ่รู้สึกไม่ค่อยจะดี
เพราะว่าไม่ถูกรางวัลกับเขาสักที
ไม่ต้องพูดถึงให้มันผ่านแล้วผ่านเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ไม่ดีไม่เป็นไรผ่านพ้นมันไปมาตามดูข่าวดีกับพวกเรากันดีกว่านะครับ
ข่าวดีที่ว่าก็คือล่าสุดนะฮะทางคอรมอเขาเคาะแล้วนะ
ที่จะลดภาษีประจำปีกับรถแท็กซี่สามล้อแล้วก็มอเตอร์ไซค์วินลดลงถึง
ภาษีที่ว่าคืออะไรอะไอ้ภาษีต่อแบบว่าประจำปีอะภาษีรถอะ
ที่จ่ายแล้วได้สติ๊กเกอร์มาแปะหน้ารถนั่นไง ครับ เออจะได้มีการปรับลดแล้วนะ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกา
ลดภาษีประจำปีรถแท็กซี่สามล้อและรถมอเตอร์ไซค์สาธารณะ
ที่ครบกำหนดเสียภาษีประจำปีระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปีนี้
ไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนปีหน้า
จะลดลงเนี่ยร้อยละเก้าสิบก็อย่างที่ผมบอก
สิบเปอร์เซ็นต์ของภาษีที่ต้องจ่ายตามพรบรถยนต์นั่นเอง
แบบนี้เพื่ออะไรเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
และภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบอาชีพขับรถสาธารณะ
จากราคาพลังงานโลกที่มีการปรับตัวสูงขึ้น
ก็น้ำมันมันแพง เขาก็เลยมาลดตรงนี้ให้ไง เออ
เขาบอกว่าการลดภาษีในครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อการจัดเก็บภาษีรายได้ของรัฐเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อ่าถ้าอย่างนั้นแล้วมาฟังกันดูว่ารถรับจ้างสาธารณะแต่ละประเภทเนี่ย
เขาต้องจ่ายยังไงเท่าไหร่กันบ้างเผื่อว่าแฟนรายการของเราทำอาชีพนี้อยู่นะ
รถแท็กซี่น้ำหนักรถ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมเนี่ยจากเดิมต้องจ่ายภาษี หกร้อยแปดสิบห้า บาท ก็เหลือเพียง หกสิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์
ลดไปเยอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง เยอะมาก
ส่วนรถที่มีน้ำหนัก สองพัน กิโลกรัมจากเดิมต้องจ่าย หนึ่งพันหกสิบ บาทก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยหก บาทค่ะ
รถสามล้อน้ำหนักรถห้าร้อยกิโลกรัมจากเดิมต้องจ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเหลือแค่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์
ส่วนพี่วินมอเตอร์ไซค์ป้ายเหลืองนี่นะจากเดิมต้องจ่ายคันละหนึ่งร้อยบาทก็จ่ายเพียงแค่สิบบาท
บาทเองนะแบบนี้ต้องร้องว้าวเลยฮะ
นอกจากนี้นะฮะเรามาอัปเดตกันหน่อยทางคอรมอก็มีมติเห็นชอบ
พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังนะฮะค้ำประกันการชำระหนี้และการกู้ยืมเงินของสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ที่นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเสนอมาครับ
ก็มีวาระโดยสรุปแบบนี้นะฮะก็คือให้กระทรวงการคลังเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกันในวงเงินไม่เกิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทให้แก่สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ซึ่งมีฐานะการเงินในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าก็น่าเป็นห่วงก็คือ ติดลบอยู่ หนึ่ง จุดหนึ่ง แสนล้านบาทนะครับ ติดลบเออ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
ส่วนช่วงหน้าพาไปดูเหตุการณ์ระทึกครับคุณผู้ชมครับจู่เนี่ยนะฮะหลังคาการเปลี่ยนก็เกิดพังถล่มลงมา
งานนี้พระต้องกระโจนอุ้ยจีวรปลิวเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามดูต่อใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้ติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ
เวลาเราอุทานเราก็อุทานในลักษณะที่ตกใจว่าคุณพระช่วยใช่ไหม
แต่เรื่องนี้ครับโอ้โหคุณพระบอกพระช่วยใครไม่ได้แต่มาช่วยพระหน่อย
เพราะว่านั่งสวดมนต์กันอยู่ดีฝ้ามันถล่มลงมาครับ
โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โห

หายไปพร้อมกับกลุ่มควัน
โอ้โหเอาดูนะกำลังแบบว่าสวดมนต์กันเลย
แผ่นแรกมาแล้ว แผ่นสองแผ่นสามเทลงมาแบบ อ่า
อันตรายจริงครับนี่คือคลิปเหตุการณ์จากภาพของกล้องวงจรปิดนะ
บันทึกเอาไว้ได้พอดีหลังจากที่หลังคามันถล่มภายในวัดจันทรังศรี
บ้านหนองบัวน้อยหมู่หกตำบลหนองตุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อย่างที่เห็นล่ะฮะพระพิสุนะท่านกำลังนั่งทำวัดสวดมนต์ภายในศาลาการประเรียน
อยู่ฝ้ามันถล่มลงมาแบบนี้ครับคุณชิสาคุณจูด้ง

ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองฮะ

แล้วฝุ่นขวัญเต็มไปหมดอะมองไม่เห็นอะไรเลยครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณจูด้ง
นี่ครับโอ้โหดูฝุ่นเต็มขนาดนี้
หลังจากเกิดเหตุครับชาวบ้านเขาก็เก็บกวาดเศษกระเบื้องเนี่ย
แล้วก็ฝ้าเพดานที่มีจำนวนมากกว่าห้าสิบกระสอบเลยนะ
ไปหมดเลย ใช่ฮะ แสดงว่านกน่าจะไปอยู่ในหลังคาเนาะมันก็เลยแบบหนักๆหรือเปล่า คือขี้นกเนี่ยนะ โอ้โห
ซึ่งโชคดีนะครับที่พระเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ถูกเศษกระเบื้องบาดที่เท้านะฮะ นี่ครับ ครับ
มหาวโรครับเจ้าอาวาสวัดจันทรังศรีนะฮะ
และคณะเจ้าตำบลหนองตูมเขาบอกว่า
เหตุเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยฝนมันตกหนักครับ
โอ้ยตกหลายชั่วโมงเลยจังหวะพระและเนรน่ะ
นั่งทำวัดไปได้เพียงสามบทไม่รู้บทอะไรบ้างนะ
เสร็จแล้วก็เกิดเหตุหลังคาถล่มครับ
เนื่องจากหลังคาเนี่ยครับเขาซุดตัวจากน้ำฝนนะฮะ
คือคาดว่าฝนมันตกหนักมาใช่ไหม
ใช่ ครับ แล้ว คาดว่าน้ำมันน่าจะรั่วมาจากหลังคา
แล้วมันไปซึมอยู่ตรงฝ้าเพดาน
ซึ่งมันมีขี้นกอยู่เยอะแล้วด้วย นั่นแหละครับ
มันก็เลยอุ้มน้ำเอาไว้วันหนึ่งไม่ไหว
มันก็เลยถล่มลงมาแบบนี้ค่ะเอาไปถามผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
นายนพก้าวพิมหานาม ก็บอกว่าไอ้สาราการประเรียนหลังเนี้ย
สร้างมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว โอ้โหเก่าแก่อยู่นะ
ก็มีนกพิราบบินมาทำรังบ้างล่ะแล้วก็ถ่ายมูลเอาไว้เป็นจำนวนมาก
พูดง่ายขี้นกเต็มหลังคาเลยครับแล้วประกอบกับช่วงที่ผ่านมา
พื้นที่ตรงนี้ฝนมันตกหนักไง
หลังคาอุ้มน้ำไม่ไหวพังถล่มลงมาแบบนี้
เอาล่ะยังไงซะชาวบ้านเขาก็หารือกันนะ
เตรียมที่จะร่วมกันระดมทุนเพื่อที่จะซื้อแบบว่า
ฝ้าเพดานอันใหม่แล้วมาทำการซ่อมแซมที่บริเวณตรงนี้
แล้วอย่างนี้ครับทางตัวผู้ใหญ่บ้านเอง
เขาประชาสัมพันธ์ฝากไปยังผู้มีจิตศรัทธา
ช่วยกันมาบริจาคที่นี่ได้นะก็ติดต่อไปได้นะครับ
ที่วัดแห่งนี้นะครับก็คือวัดจันทรังศรีนั่นเองครับ
ขอนแก่นเนาะก็ถือว่าได้ร่วมบุญกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามการเวลา
เก่าแก่ก็ต้องซ่อมแซมซุดโทรมนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยเจ้าของบ้านที่เชียงใหม่เนี่ย
บอกภาวะเลยนะคะเพราะว่าไปเจอกับชายแปลกหน้าบุกมาถึงบ้าน
คือตอนแรกเขาก็เข้าใจว่าผู้ชายคนนี้มาผิดแน่เลยแต่หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับ
พูดถึงเรื่องของราคาสินค้าในท้องตลาดกันหน่อย

ใช่ไหม หลายอย่างมันก็ปรับตัวแพงขึ้นโดยเฉพาะไข่ ใช่ครับ
โอ้โหอาหารเมนูประจำบ้านนะคุณจูด้งคุณชนะ
จะพูดถึงไม่กี่วันว่าปรับราคาขึ้นมาแล้ว
ล่าสุดขึ้นมาอีกแล้วครับแล้วกลายเป็นว่าราคาไข่ตอนนี้มันแพงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับ
อะไรจะแพงที่สุดขนาดนั้น
ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมเครือข่ายสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่
เขาออกมาประกาศแจ้งสมาชิกสากรและเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่
ให้ปรับราคาขึ้นราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์ม
ก็เป็นสิบสตางค์ต่อฟองเพิ่มอีกสิบสตางค์ถามว่าแพง

เอ้าก็คือจากเดิมเนี่ยฟองละสามบาทห้าสิบตอนนี้เป็นสามบาทหกสิบสตางค์แล้ว

อันนี้คือราคาหน้าฟาร์มนะแต่ถ้า เกิดราคาปลายทางตามร้านค้าต่าง ถูกต้อง

แล้วเนี่ยมันปรับขึ้นไม่รู้กี่ทีแล้วเอาเรานับให้
ตอนนี้ปรับรอบที่สองของเดือนสิงหาคมแล้วนะ
คือทำให้ตอนนี้ไข่ไก่ถือว่าเป็นราคาที่แพงที่สุดในประวัติการเลย

คือท่านไล่เลี้ยงเมื่อปี หกหนึ่ง สองห้าหกหนึ่ง
ตอนนั้นราคาอยู่ที่สองบาทแปดสิบสตางค์ต่อฟอง

ปีหกสองฮะแล้วก็ปีหกสามอยู่ที่สองบาทเก้าสิบสตางค์ต่อฟอง

แต่พอมาปีหกสี่นี่ขึ้นมาเป็นสามบาทต่อฟองไปแล้ว
แล้วปีนี้ปรับมาเป็นสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อฟอง

ตอนนี้ก็คือสามบาทหกสิบสตางค์ไปแล้ว
อ่าราคาไข่พุ่งสวนกระแสกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจราคาไข่ไก่
ที่ตลาดอ่างทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
พบว่าไข่ไก่มีการปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกัน
คือราคาขายปลีกเริ่มต้นที่ฟองละแปดสิบสตางค์
ถึงสี่บาทห้าสิบสตางค์
อันนี้คือแล้วแต่ขนาดนะเราก็พูดถึงราคารวมอะนะ

คุณวินัยเตรียมทองบอกว่าตอนนี้สาเหตุที่ไข่ไก่ปรับราคาสูงขึ้น
เพราะว่าคนเลี้ยงไก่ไข่ได้รับผลกระทบจากราคาค่าอาหารสัตว์ที่มันสูงขึ้นเหมือนกัน

บางคนเนี่ยหยุดการเลี้ยงไก่ไข่ไปบางส่วนด้วยไง
มันก็เลยทำให้มีไข่ไก่ออกสู่ตลาดน้อยลง
โอ้โหเป็นปัจจัยที่หนุนให้ราคามันแพงขึ้น

ไปเจอกับคุณสุมาลีทรัพย์ประเสริฐอายุสี่สิบสามปี
เจ้าของร้านลักเลขค้าไข่
เผยว่าวันนี้เนี่ยราคาหน้าฟาร์มมันปรับขึ้นแล้วใช่ไหม
เธอก็ต้องขึ้นราคาตามไปด้วย
มันก็เหมือนราคาทะมันนั่นแหละ
ตอนนี้ก็ยอมรับนะว่ามีผลกระทบบ้างเนื่องจากราคาที่สูงขึ้นลูกค้าก็เริ่มลดในการซื้อจำนวนไข่ไก่ลง ครับ อะผู้บริโภคเขาก็ต้องปรับตัวใช่ไหมครับไข่ไก่มันแพงทำยังไงดี ก็ต้องมีการปรับก็คือซื้อให้น้อยลง ไปถามลูกค้ากันหน่อยผู้ บริโภคเขาบอกว่า

ปลอมป่ะ ใช่ไงคุณจิ๋วค่ะคุณจิ๋วอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านบ้านอ้อมกออำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีบอกว่าไปซื้อไข่มาที่ตลาด ไข่เป็ดมันจะขาวๆอย่างนี้นะ

แพทย์กระทรวงสาธารณสุขบอกเลยว่าประเด็นนี้เป็นเท็จค่ะ ว้ายนี่ฮะคุณผู้ชมและทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสา
ธารณสุขครับเขาก็ชี้แจงนะเขาบอกว่ามีการพัฒนาวิจัยวัคซีนแผ่นแปะจริง แล้วก็สามารถแปะลงบนผิวหนังได้โดยตรงครับ ทำให้ใช้วัคซีนที่มีปริมาณน้อยเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดการเจ็บปวดได้จริงนะ แต่แปะแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้กลายเป็นคนติดยานะ อืม โดยแผ่นแปะนี้นะคะก็สร้างการตอบสนอง
กันมากกว่าการฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อหรือว่าแขนได้มากถึงสิบเท่าเลยนะแล้วก็ให้ภูมิคุ้มกันมากกว่าการฉีดวัคซีนเข้าไปใต้ผิวหนังถึงห้าสิบเท่า ดูเหมือนดีนะ ทางทีมวิจัยที่ทำการทดลองนี้ ดู
นะคะก็ทำโดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดและมหาวิทยาลัยแห่งนอร์ทแคโรไลนาค่ะ ฟังแล้วดีนะจูด้ง ใช่ครับแต่ว่าบอกอย่างหนึ่งว่ากฎหมายไทยอะฮะยังไม่สามารถให้ประชาชนซื้อวัคซีนมาฉีดเองนะครับและยังไม่มีผลิตภัณฑ์วัคซีนแผ่นแปะที่ได้รับอนุญาตมาใช้ในประเทศนะ คือพูดง่าย
ในต่างประเทศเขายังมีการทดลองใช้กันอยู่แต่ไทยเรายังไม่ได้อนุญาตให้ใช้นะ ใช่ ค่ะอา อืมดังนั้นเนี่ยข่าวนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งแชร์ ขอความร่วมมือยุติการแชร์ณแต่บัดนี้ ใครแชร์แล้วก็ไปลบออกซะ นะถ้าท่านใดอยากจะได้ข้อ อืม ครับอืม ครับ เออ
ข่าวสารที่เป็นจริงนะก็ตรวจสอบข้อมูลได้จากเว็บไซต์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเราขึ้นให้ข้างล่างนี้แล้วนะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็ได้นะคะ อืม ครับ ครับอืม ใช่ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสารเคมีเนี่ยอย่าทำเองดีกว่า ให้แพทย์เขาดูแลดีกว่าเพราะมันอันตรายได้เนาะ ใช่ ครับ อืมแต่ไปดูผู้ชายคนนี้หน่อยคุณผู้ชมเขาไปฝากเงินที่ร้านสะ เออ ยิ่งเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์เนาะคน ที่ไม่มีความรู้มันเสี่ยงนะคะครับ

เรื่องของการนำ เงิน ไปฝากกับร้าน สะดวกซื้อผมว่าเขา ก็มีขั้นตอนอยู่ ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ อย่างนี้ฮะรายละเอียดนะฮะคุณจักร แล้วผมก็ไม่ได้ ดูไม่ได้อะไรว่า ไอ เออ ครับ
เขาเล่าว่าเขาเก็บเงินสะสมจากการขายของเก่าอย่างเช่นขวดน้ำเศษกระดาษต่างๆสะสมมาเป็นปีสะสมมาเนี่ยทั้งหมดก็หมื่นบาท

แจงด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงกันแน่ครับแล้ว ก็ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็อยากเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมครับแต่ว่าอยากฝากคุณผู้ชมอย่างนี้ผมเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องของการเอาบัตรไปซื้อไปเติมเงินเติมเกมบัตรเนี่ยถ้าเขาไม่รู้รหัสเนี่ยเขาก็เอาเงินเราออกไปได้นะถ้ามีรหัสหลังบัตรนะฮะสามตครับัว แค่มีแค่ นี้เลยไม่ว่าจะเป็น เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตรเครดิต บัตรที่ใช้รูดเนี่ย ใช่นี่ต้องระวัง อืม อ๋อ เออเออ
รายหนึ่งเขาโพสต์คลิปนี้ลงในกลุ่มเชียงใหม่ หนึ่งศูนย์แปด ซี เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด นะครับเขาก็เล่าว่า ช่วงบ่ายของเมื่อวันก่อนน่ะสิบหกสิงหาคมอะ
คุณแม่นะนอนเล่นอยู่กับหลานอยู่ในบ้านจู่ผู้ชายคนนี้มาเปิดรั้วบ้านเข้ามาเฉยเลย
ยังเคราะห์ดีโชคดีที่เธอกับน้องชายเนี่ยกำลังจะออกไปข้างนอกไอ้ตอนนั้นมาเจอกันปะกันเลย เออ
หน้าบ้านพอดีก็เลยถามผู้ชายคนนั้นมาทำไมเนี่ยผู้ชายคนนั้นเห็นท่าไม่ดีก็พูดจาวกไปวนมา
แล้วสิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้เขาสังเกตก็คือเห็นผู้ชายคนนี้ถือบางสิ่งบางอย่างก็คือ
ในมือถือถุงใสไม่รู้กาวหรือเปล่า เดาเอาไว้ก่อนไงว่าเอ๊ะดมกาวมาหรือเปล่า
ตัวน้องชายของผู้หญิงคนนี้เขาก็ไล่ชายคนนี้ออกไปออกไปออกไป ถัดมาหกโมงเย็นวันเดียวกันเนี่ยค่ะ
ตอนเย็นมาอีก กลับมาอีกนะแต่ว่าเขาเข้ามาไม่ได้เพราะว่าประตูรั้วมันปิดอยู่นี่ไง
บอกแต่ว่ามาหาน้องกะเทยกะเทยอะพูดตามที่เขาพูดนะเขาบอกว่าน้องกะเทยที่ว่าเนี่ยคือน้องชายของเธอแหละ
แต่เธอกับน้องเนี่ยไม่รู้จักกันก็พยายามจะไล่ไปแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยืนเฉยแถมส่งสายตาเข้ามาในบ้านตลอดเวลาด้วย
นี่น่ากลัวนะ หล่อนแล้วค่ะคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลช้างคลานจังหวัดเชียงใหม่นะ
เจ้าของบ้านเขาหวาดกลัวสิคะเพราะว่าในบ้านเนี่ยมีทั้งเด็กทั้งผู้หญิงแล้วถ้าเจอแบบนี้ตอนกลางคืนเนี่ยจะทำไงอะ
เบื้องต้นเธอบอกว่าต้องรอดูก่อนเธอยังไม่กล้าแจ้งความนะคะเพราะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ป่วยหรือเปล่า
เดินอยู่แถวเส้นกำแพงดินเชียงใหม่สวมกางเกงรองเท้านี่มันก็คล้ายๆในคลิปเลยนะ
แล้วเดินตระเวนขอเงินชาวบ้านด้วยค่ะแล้วเขาเคยพูดกับชาวบ้านแต่นั้นบอกว่า
ติดคุกมาสิบหกปีเพิ่งออกมาเฮ้ยถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ชายคนนั้นบอก
อันตรายอยู่เหมือนกันนะไม่ได้บอกว่าคนติดคุกแล้วออกมาจะเป็นอย่างนี้หมดทุกคน
แต่หมายถึงว่าถ้าเคยทำความผิดแล้วก็ยังไม่ไปทำอะไรที่มันดีกว่านี้

ก็อันตรายนะยังไงก็ต้องฝากดูอีกทีนึงว่าเขาเป็นใครมาจากไหนกันนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องฮือฮาเหมือนกัน
ขอเรียรายเงินมาเป็นค่านมค่าแพมเพิร์สให้ลูกค่ะ
ปรากฏว่าโพสต์ไปแบบนั้นปุ๊บนะ
ชาวเน็ตหลายคนสนใจเหมือนกันสงสาร

บุกมาจับกลุ่มสุดท้ายสืบทราบว่า
กุเรื่องทั้งเพ
พี่ ความผิดมันสำเร็จแล้วจะมาขอโทษกันได้ไงอะ ขอโทษ พี่ ไปลุกขึ้น เอาลุกขึ้นนั่งเลยครับผมพอแล้วพี่นะผมพอแล้วพอแล้วผมมีลูกนะ ผมมีลูกสามขวบนะพี่ ผมโพสที่อยากจะเดินลงโรงเรียน ไม่ต้องแล้ว เออ
แล้วทำไมเมียผมมันด่า คุณโพสต์ลงโรงเรียนผมไม่เกี่ยวหรอกแต่คุณ
โอ้โห เนี่ย ยกมือไหว้ตำรวจเลยแต่ตำรวจบอกความผิดมันเกิดขึ้นแล้วเอา เล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้
คือทำผิดไปแล้วทำผิดอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังดูนะ
ผู้ชายคนนี้คือนายเออายุสี่สิบสามปีค่ะ
เพราะกลัวความผิดความผิดอะไรอะ
ก็คือก่อนหน้านี้นะนายเอเขาโพสต์เฟซบุ๊คของตัวเองไงนะ
โพสต์รูปภาพตัวเองลักษณะเนื้อตัวเนี่ยเปื้อนเปลือเลอะไปด้วยโครน
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะ เออดูค่ะและภาพเนี้ย แล้วก็มีข้อความบอกอย่างนี้นะคะว่า
วันนี้ตอนเย็นผมโดนปล้นจี้เอาเงินเดือนผมไปหมดเลยมันวันสิ้นเดือนไงคุณ
เขาบอกว่าเขาโดนยิงขู่ด้วยนะตอนนี้หูผมดับด้วย
คือกะว่าวันนี้ได้เงินเดือนมาจะเอาเงินเนี่ยไปให้เมียเอาไปให้ลูกซื้อนมกับแพมเพิร์ต
แต่ว่าโดนปล้นไปซะละทำไงอะตอนนี้ผมไม่มีก็เลยวานผู้ใจบุญพี่ทั้งหลายเนี่ย
ช่วยหน่อยใครมีนมแล้วไม่ได้ทานก็เอามาก็ได้ อีแบบนี้ก็หวังเลี่ยรายนะเนี่ย

ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเห็นอกเห็นใจกันเยอะเลยนะครับ
แต่คุณตำรวจสพบ้านบึงสิคะรู้เรื่องค่ะรู้ข้อเท็จจริงก็เลยไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็ไปสืบสาวราวเรื่องให้นายเอเนี่ยพาไปชี้จุดเกิดเหตุ
ตอนนี้เลยแหละสำคัญคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยตอนที่ตำรวจพานายเอเนี่ยนะฮะ
ไปชี้จุดเกิดเหตุตรงไหนที่โดนปล้นนายเอว่าไงไปลองฟังดูฮะ
มาครับ จะผมจะพาไปดูที่เกิดเหตุนะครับ ที่ผมโดนโดนจี้อะครับ
ผมคนราชบุรีนะครับไม่โกหกไม่หลอกใครครับ
อะนี่เสียชื่อคนราชบุรีหมด ไม่โกหกไม่หลอกใครแล้วนี่ต้องมากราบอย่างนี้เลยอะ เออ
เพราะว่าโกหกทั้งหมดเลยค่ะครับ
สุดท้ายคุณตำรวจบอกว่าคุยอยู่นานสอง
ชั่วโมงเขาสารภาพว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยโกหกนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปโกหกภรรยา
ว่าทำงานแล้วมีเงินเดือนแล้วพอถึงสิ้นเดือนเมียอยากได้เงินถูกไหม
แล้วก็ถามหาปรากฏว่าเขาไม่มีเขาก็เลยกุเรื่องว่าถูกจี้อะไรอย่างนั้นไป
เนี่ยฮะทางด้านภรรยาเป็นยังไง
บอกเอาลูกวัยสามขวบเดินทางมาเลยเดินทางมาที่สภ.บ้านบึงครับ
โดยภรรยาคือตำรวจไปเชิญมาเลยไปเชิญภรรยาแล้วก็ลูกมาเลย
ครับแต่ภรรยาเขาบอกเขาไม่เกี่ยวนะเขาไม่รู้เรื่องเลย
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยสามีได้ไปอยู่กับครอบครัวของเธอครับ
แต่ก็มีปัญหานะก็ได้แยกออกมาเช่าห้องอยู่กันครอบครัว
ซึ่งทุกวันเนี่ยหกโมงเช้าสามีก็แต่งตัวออกไปทำงาน
เย็นก็กลับมาเป็นแบบนี้ทุกวันครับเธอก็ไม่ได้สงสัย
ก็คงจะแบบสามีก็ไปทำงานปกติแหละจนกระทั่งเรื่องนี้เกิดขึ้นมาครับ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าโอ้จะทำยังไงดีถ้าเกิดสามีถูกจับเนี่ย
ก็ต้องกลับบ้านไปหาพ่อแม่นะครับ
คือน่าเห็นใจอยู่อย่างหนึ่งคือตัวภรรยาเขาก็บอกนะว่า
ภาระทุกอย่างค่าใช้จ่ายทุกอย่างตัวเธอเป็นคนจ่ายหมดเลย
และไอ้ที่ต้องรอเงินจากสามีเนี่ยก็คือไปติดเงินเขาไง
เออก็เหมือนกับว่าออกไปก่อนไปหาหยิบยืมมาก่อน
นั่นไงก็คิดว่าสามีไปทำงานจะได้เงินกลับมา
สุดท้ายไม่มีสักบาท
เขาบอกว่าแจ้งข้อหาให้นายเอนะสองข้อหาก็คือ
แจ้งความเท็จและอีกข้อหาหนึ่งคือ
นำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ นอกจากนั้นนะภูมิกับใจดีค่ะ ครับ
อืมมอบเงินส่วนตัวให้กับภรรยาของนายเอเอาไว้ไปซื้อนมซื้อลูกเอ่อ
ซื้อข้าวให้ลูกกิน เพราะว่าคุยกับตัวภรรยาแล้วทางผู้กำกับอะ
แล้วเห็นแล้วว่าภรรยาไม่ได้เกี่ยวข้องแน่แต่ด้วยความที่ว่า
ตำรวจท่านก็เห็นใจก็เลยมอบเงินส่วนตัวนั้นไปค่ะ
ก็แก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนเนอะในระยะยาวก็ว่ากันอีกทีว่าจะแก้ปัญหายังไงเนาะ
คิดแบบไม่มีสติไง มันอาจจะชั่ววูบแวบมาแล้วมันผิดทางไง
ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมข่าวต่อไปไปดูหนุ่มน้อยวัยกำลังโตครับ
หากจะเล่นบอลเนี่ยอย่าเล่นในบ้านนะครับไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
โอ้โห ลูกเอ้ย ช็อตเดียว
โอ้โหแตกยกบาน เหตุการณ์นี้มันคืออะไรกันครับ
คือเรียกได้ว่าของในบ้านเนี่ยพังยับเยินเลยทีเดียวครับ
เพราะหนุ่มน้อยคนนี้ครับเขาเตะบอลภายในบ้านอย่างสนุกสนาน
โดยหนุ่มน้อยคนนี้ฮะนี่ฮะเขาเตะบอลไปโดนฝ้าเพดาน
แล้วมันก็เด้งดึงเด้งดึงทำให้ลูกบอลเนี่ยไปโดนโต๊ะที่รับประทานอาหาร
แตกครับจนละเอียดเลยเพราะว่าโต๊ะนี้มันทำจากเหมือนกับคล้ายกับแก้วด้วยเนาะ
มันก็เลยแตกแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมโอ้โห พ่อกับแม่ว่าไงก่อน
โอ้โห นอนนอกบ้าน โอ้ยเจ็บปวด
เป็นไงคุณเคยเหรอคะคุณชนะ เออแสดงว่าภาพเก่าย้อนมา นิ่งเลย
คือเด็กคนไหนที่ชอบเตะบอลจะรู้ว่าไอ้เหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นกับพวกคุณแหละ
ทุกคน อ่าเอาจริง มีลูกบอล อยู่ในบ้านมันก็ ต้องมีความรู้สึกคืออาจจะโดนที่ไหนก็ แล้วแต่
เอาพูดตรงนะ คันขาคันขา อยากตรงอยากเตะ
กำแพง บ้าน หน้าต่างทีวีทีวีโดนมาหมดแล้วครับ เออแต่คุณก็รอดปลอดภัยมาได้
ทุกวันนี้ต้องชดใช้คุณแม่ มาดูเรื่องนี้ดีกว่าทั้งสองท่าน
เรื่องนั้นเอาไว้มาดูว่าบางครั้งบางคราคุณก็น่าจะเคยฟังเพลงนี้กับเพลงเอวลั่นปัด
ดังอยู่ ดังใช่ไหมครับแต่เพลงที่จะให้ฟังต่อจากนี้ไม่ได้ดังลั่นปัดแต่ดังลั่นป๊อกครับ

อ้าว เอวเอวลั่นป๊อกไหมล่ะ เออจริงค่ะเห็นดาวเลยค่ะคุณชนะ
งานนี้ผมว่าคงเป็นงานประกวดประจำปี

อาจจะมีการตำส้มตำลีลา

น้องคนนี้เขาก็จัดลีลาเต็มก็คือมือน่ะถือสาก

แล้วก็กระโดดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด

หมายถึง สากน่ะเป็นยังไงบ้าง
ช่วยช่วยห่วงศีรษะพี่ทหารนิดนึง
อดีที่เขาไม่ถือครกนะคุณชนะ
ถ้าครกนี่ไม่ใช่แค่ลั่นป๊อกหรอก
อาจจะลั่นอะไรฮะ ลั่นแปด
เอาแต่ดูแล้วขำแต่ก็ฝากเตือนกันต้องระวังด้วยนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากจะเชิญชวนสายของดองมาทางนี้หน่อยค่ะ
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปกินบุฟเฟ่ทะเลทะเลดอง

ถ้าอย่างนั้นไปเลยค่ะพร้อมกันในช่วงสะบัดรอบกรุง
อุ้ยคุณเห็นแบบนี้

ร้านนี้คือร้านคุณนายทะเลดองนะคะ

ร้านนี้เขาโดดเด่นเรื่องเมนูอาหารทะเลดองนะ

กุ้งดองแซลมอนดองกั้งดองและอื่นอีกมากมาย

แล้วนอกจากนี้เขายังมีเมนูพวกปูนึ่งนมสดปลาทอดอูนิไทยซาซิมิ
กุ้งแม่น้ำย่างและอื่นอีกมากมาย

ใช้ปูทะเลสดใหม่แน่นเลยนะ

ที่มาเสิร์ฟให้กับลูกค้าอดูปูเขา

มัดเอาไว้อย่างนี้คือเป็นนะ
ไม่ตายนะครับเขาบอกว่าใครได้ไปกินรับรองว่าจะถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน
แล้วของเขาขายแบบบุฟเฟ่ ก็คือมีให้เริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอาเพิ่มเติมหน่อย ยังไงบ้าง ค่ะ
ยังไหว แล้วจัดเต็มครบทุกอย่าง แปดเก้าเก้า โอ้ แบบนี้ดีแบบนี้ดี ค่ะ เออ มี refill น้ำด้วย
บุฟเฟ่พรีเมียม สาขาบรรทัดทองนะจ๊ะนะจ๊ะ อูเนี่ยอูนี่ เออ หอยแม่นหอยค่ะ จ้ะ เออคุณชอบใช่ไหมเนี่ยเห็นพูดหลายทีแล้วเนี่ย
ใครได้ลองทานรับรองจะชอบบางคนบอกว่ากลัวจัง ไม่แต่ถ้ามันสด มันจะคาวไหม
มันจะออกหวานนวลเหมือนครีม
ไม่ใช่ขนม เออเนี่ยอย่างกุ้งอย่างนี้ดิฉันไหว
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของคู่รักกันบ้างมีหวานก็ต้องมีขมจะขมขนาดไหน
เดี๋ยวเรามาดูในช่วงสกิดยิ้ม
สกิดยิ้ม

แล้วดูอะยืนหน้าให้หอมหอมนะจ้าที่รักจ๋า
จุ๊บหน่อยค่ะนี่เติมลิฟต์มาอย่างดี
เออใส่หน้าเขาให้โอ้โห
คุณบอกว่าตอนรักก็ว่าหวานแล้วตอนนี้มันยังไง
ขมครับ โอ้โหขมคอกำลังกะโลอารมณ์กำลังไปเลยโอ้โหเลอขนาดนี้ ขมอะไร
ไปไปตากผ้าดีกว่า โอ้โหพักเลยเจอแบบนี้
ถามแฟนเขาสิ พี่กินอะไรเข้าไป โอ้โห
ครับ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว นะ โอ้ เออ เออ ตายตายตาย
พักก่อนเลยเรื่องนี้ ไปดูสกิดยิ้มที่สองคุณผู้ชม
เมื่อสามีใช้คุณภรรยาบอกว่าล้างจานหน่อยสิจ๊ะภรรยาบอกไม่ไม่ล้าง
ทำไมถึงไม่ล้างล่ะครับ
ทำไมไม่ไปล้างจานฮะ ดูจานดิจานเยอะแยะเนี่ยถึงบ่นมานอนบ้าน
ไม่ค่อยจะทำอะไรมาเช้าก็กลับเนี่ยทำไมไม่ไปล้าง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
ไม่ใช่คนละภาพ แต่คุณชิสาเป็นไหม แม่สามีอยู่เนี่ยเราก็จะขยันผิดปกติไหม โอ เออ ดิฉันจะขยันขยันเป็น พิเศษขยันกั้ บสามีนี่แหละ เผื่อได้ ทิปได้ตังอะไรอย่างเงี้ย นะ นิดนึง มันก็ต้องมีแบบชุ่มชื้นหัวใจ เออ อ๋ อ อุ้ย เอ้ย เอ้ย ใช่ไหมคบ กันด้วยระบบเติมเงินนี่ โอ้ เอ้ยแต่นี่สุดท้าย คุณผู้ชายเขา เออ
ดูกันนะคะ รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง